คุณผู้ชมทีนี้มาดูที่โรงพยาบาลพานทองที่ชนบุรีกันหน่อยนะคะ
แตกตื่นกันทั้งโรงพยาบาลเลย

โอ้โหทั้งคนไข้ทั้งญาติคนไข้คุณหมอพยาบาลเนี่ยค่ะ
สลินเฉลยก็ได้มันไม่ใช่เรื่องจริงมันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นจริง
ต้องซ้อมต้องซ้อมช่วงนี้มันมีเหตุแบบนี้บ่อย
ใช่นี่แหละค่ะเป็นที่มาว่าทำไมต้องมีการซักซ้อม

คือตอนแรกเนี่ยบางคนก็อาจจะไม่รู้ไง
เดินเข้ามาในโรงพยาบาลอ้าววัยรุ่นทะเลาะกันอีกแล้วเหรอ

เปลี่ยนโรงพยาบาลอย่าเพิ่งเปลี่ยนนะวันหลังอะ
ไม่ใช่ค่ะตำรวจสภพานทองพร้อมกับกู้ภัยจากสองหน่วยงานนะคะ
ร่วมกันซ้อมแผนป้องกันและเผชิญเหตุกลุ่มวัยรุ่นตีกันในโรงพยาบาล

มันก็ทำให้เกิดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สิน
เขาก็เลยมีการซ้อมกันแบบนี้นะคะ
ผู้บริหารโรงพยาบาลพังทองค่ะ
ก็เลยร่วมกับสถานีตำรวจพานทอง

พร้อมกับกู้ภัยสองหน่วยในพื้นที่
จัดซ้อมขึ้นโดยให้สมมุติว่าแหม

สมมุติว่ามีวัยรุ่นนั่งดื่มสุราด้วยกัน
แล้วเกิดการทะเลาวิวาสทำร้ายกัน

กู้ภัยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
หลังจากนั้นเพื่อนของคนเจ็บกว่ายี่สิบคน
ตามมามุงดูมันวูอาการที่โรงพยาบาล
แล้วมีปากเสียงกันจนกลายเป็นเหตุบานปลายขึ้น

เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลต้องเร่งอพยพคนไข้

แล้วรีบโทรแจ้งตำรวจให้มาช่วยระงับเหตุ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะผู้อำนวยการโรงพยาบาลพานทอง
คุณหมอปียวิทย์หมดมณฑินบอกว่า
การซ้อมแผนครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข
ที่ให้ทุกโรงพยาบาลในสังกัดของกระทรวง
เตรียมการป้องกันเหตุเผชิญหน้า
อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อทุกเวลาทุกชั่วยาม
ฉะนั้นแล้วโรงพยาบาลก็เลยต้องมีการ

กลายเป็นภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นนั่นแหละค่ะ